ต้องส่งกำลังใจให้กับคุณแม่คนสวยอย่างเป้ยปานวาดแบบแรง

เพราะว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องโปรด
ก็คือเข้ารับการผ่าตัดต่อมทอนซินนะคะรวมไปถึงต่อมอดีนอยด้วย
ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับระบบของการหายใจนั่นเอง
โดยเมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่เป้ยก็เปิดเผยผ่านผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ว่านอกจากน้องโปรดจะมีปัญหาเรื่องช่องหายใจที่เล็กมากแล้ว
ยังตรวจพบต่อมทอนซินโต
อีกทั้งช่วงหลังเนี่ยน้องโปรดเขาป่วยง่ายค่ะ

จึงแนะนำให้เข้ารับการผ่าตัดค่ะ
เป้ยปานวาดก็บอกว่ารับเลยว่าตั้งแต่ทราบอาการป่วยของลูกชาย
ทำเอาเจ้าตัวหลั่งน้ำตาด้วยความเป็นห่วงมาโดยตลอดเลยนะคะ
แม้กระทั่งก่อนเข้ารับการผ่าตัด
บอกความรู้สึกกับผู้สื่อข่าวเลยว่าโอ้โหเจ็บหัวใจสุดนะคุณ

ซึ่งหลังจากการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย
เธอก็คลายกังวลลงได้บ้างแล้ว
แต่ว่าทั้งนี้คุณหมอก็ยังติดตามดูอาการหลังผ่าตัดต่อไป
แล้วก็พักฟื้นอีกประมาณสามวันค่ะ
เนื่องจากว่าน้องโปรดยังทานอาหารไม่ได้นะคะ
ก็เลยต้องทำการให้น้ำเกลือต่อไปนะคะ
โอ้โหก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคุณแม่เป้ยนะคะ

ลูกเนี่ยแค่หกล้มนิดเดียวนะคะยังโอ้โหอยากเจ็บแทนเลย
แต่เนี่ยลูกก็อายุไม่กี่ขวบเองต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วนะคะ
คุณแม่เป้ยบอกมันเจ็บหัวใจมากเลยถ้าเปลี่ยนเป็นแม่เป็นแทนได้เนี่ยจะดีมาก
เออเนาะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ยังไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
แต่ก็พอจะเข้าใจนะเพราะว่าคนรอบตัวเราก็เป็นแม่กันทั้งนั้น
แล้วต้องบอกนะคะว่าคุณเป้ยเนี่ยได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะ
บอกเลยว่าถ้าในอนาคตลูกอยากจะเรียนอะไรอยากจะเล่นอะไร เป็นยังไง
จากนี้ไปหลังจากผ่าตัดแล้วแม่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่
คือก่อนหน้านี้อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพร่างกาย

ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วนะคะลุยเต็มที่เลยนะคะน้องโปรด เต็มที่เลยน้องโปรด